กระดกเหล้าเหล้าขาวไปขวดนึง

ไปชนกระบะเขาถึงขั้นก้มกราบ
อย่าเอาผิดผมเลยผมไม่มีตังค์จ่าย
พี่หมื่นแล้วพี่จะเลิกเล่าไหมเนี่ย

ไม่เอาเรื่องไม่เอาเล่ากับผม
เพราะว่าผม ไม่มีตังค์ที่ว่า จะชดใช้

สำนึกผิดแล้วครับ ผมไม่โกรธหรอกผมไม่โกรธแต่ว่าถ้าจะแก้แก้ตรงนี้คืออยากให้เลิกเหล้าเนี่ย เลิกไปเลย ผม อาจจะเลิกไม่ได้แต่ว่า

แล้วพี่ก็ตั้งใจไม่โกหกด้วย

มันต้องค่อยลดค่อยลด

พี่หมื่นในทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
อย่างที่บอกเขาเป็นอาชีพก่อสร้างครับ
นี่ก้มกราบแบมือด้วยนะอันนั้นกราบพระแล้ว

เพราะว่าพี่หมื่นแกไปดื่มเหล้าจนเมา
หายเหตุเกิดในซอยสัตหีบสุขุมวิทสี่สิบเอ็ดหมู่สามครับที่ชลบุรี
เจ้าของกระบะอย่างพี่เฉลิมชัยก็ไม่ติดใจเอาความด้วยนะ
ใจดีเหลือเกินพี่เหตุเกิดเมื่อเย็นวันอ้าว
เล่าอยู่หลับไปแล้ว โอ้โหพี่หมื่นหมดสภาพเลย
พี่หมื่นแกยอมรับผมมาดื่มเหล้าขาวไปขวดนึง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนรถคนอื่นเขาสร้างความเดือดร้อนให้
ผมก็รู้สึกผิดนะก็เลยก้มกราบขอโทษอีกฝ่ายที่ไม่เอาเรื่อง
เพราะผมเองก็ไม่มีเงินชดใช้อะ ยังไงก็ตามนี่ร่องรอยความเสียหายครับ
พี่หมื่นขอความเห็นใจจากตำรวจด้วยนะ
บอกตำรวจสพสัตหีบอย่าดำเนินคดีผมเลยผมไม่อยากติดคุก
รับปากนะจะไม่เมาแล้วขับอีกแล้ว แต่ก็ยอมรับแหละ เออ
เหล้าอะคงยังเลิกไม่ได้หรอกคงทำไม่ได้ จะค่อยๆลดแล้วกัน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเจ้าของรถกระบะอย่างพี่เฉลิมชัย
ก็ให้บริษัทประกันภัยเป็นผู้ดำเนินการไป
ส่วนเรื่องคดียังไงก็ตามตำรวจสภ.สัตหีบก็ต้องดำเนินคดีต่อไปครับ